ว่าวันนี้เนี่ยเราขีดเส้นใต้กันเพิ่มอุณหภูมิให้กับสภาพอากาศเลยนะ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นร้อนมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้ว
สำหรับกรณีเรื่องของการตั้งพักทหาร
คือเรื่องการตั้งพักทหารสนับสนุนรัฐบาลทหาร

แต่ว่ามาร้อนในช่วงนี้เพราะว่ายิ่งใกล้ช่วงของเลือกตั้งเข้าไปทีไร
ใกล้รถเมลเข้าไปทีไรเนี่ยก็มีข่าวลือหนาหูออกมาว่ามีทหารบางพวก
เขาใช้คำว่าสมคบคิดกับอดีตข้าราชการรวมถึงกำนันคนดังภาคใต้

ที่บอกว่าอาจจะไม่เลิกแล้วไม่เอาแล้วไม่เล่นการเมืองแล้ว
เห็นบอกว่าจะมีการตั้งพักทหารกันมาเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เรื่องนี้คนที่ออกมาปล่อยจะบอกว่าปล่อยข่าวออกมาเปิดเผย
ก็คืออดีตสอสอของพักประชาธิปัตย์ซะด้วย
คือมันดูมีเขาลางดูมีมูลความจริงแต่จะจริงจะเท็จอย่างไร
วันนี้ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ

ก็นี่ก็เหลือไม่กี่วันสิ้นเดือนสิ้นปีหกศูนย์
พอปีหกหนึ่งปีกรองก็ต้องเริ่มขึ้น
ปีหกหนึ่งเดือนไหนช่วงไหนเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
และที่คนไทยจับตามองก็อยู่ว่า
รัฐบาลหลังเลือกตั้ง รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง
รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงหมายถึงว่า
จะเป็นพักที่ประกอบไปด้วยพักการเมืองรวมกัน
แล้วเสนอคนของพักการเมืองเป็นนายก
แต่ว่าดูกฎเกณฑ์กติกาของรัฐมนูลกติกาของการเลือกตั้ง
ทำท่าจะยาก ทำท่าจะยาก
ฉะนั้นอีกเส้นทางหนึ่งก็คือว่า
ทหารที่มีอำนาจปัจจุบันเนี่ย
สืบทอดอำนาจต่อ โดยมีพรรคการเมืองสนับสนุน

หรืออาจจะมีพักการเมืองที่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่
ตอนนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณอะไรแล้วล่ะ
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์พาดหัวใหญ่เลยครับ
ว่ามีคนออกมาเปิดเผย
ว่าจะมีการตั้งพักการเมือง
ระบุเลยครับดรสมคิตจาตุศรีพิทักษ์

ระบุต่อไปว่าดรสถิตลิ่มพงพันธ์
จะเป็นเลขาธิการพักโอ้ยหนังสือพิมพ์ก็พาดหัวกันใหญ่โต

แล้วพอมาถึงล่าสุดเนี่ย
ท่านดูในหัวข่าวสิพักทหารวืดสมคิดปัด
ไม่เป็นหัวหน้าสมคิดปฏิเสธ
รองคุณสถิตก็ปฏิเสธ
เอ๊ะแล้วข่าวนี้มันมายังไง
มันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน
คนก็ตำหนิว่าสื่อมวลชนชอบไปเอาข่าวที่

คนที่ให้ข่าวเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเอาข่าวไม่จริงมาบอกสื่อ
ขอย้อนกลับไปดูเส้นทางของที่มาข่าวนี้หน่อยครับ
คนที่ออกมาเปิดเผยคุณวัชระเพชรทอง อดีตสสประชาธิปัตย์
ตอนนี้อยู่ในสายแล้วขอถามกันหน่อยสวัสดีคุณวัชระครับ

เขาก็ต้องปฏิเสธเป็นธรรมดาครับ
ครับ แต่คุณสุภาพจำได้ไหมครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเคยพูดเมื่อสองสามสัปดาห์ก่อนว่า
ถ้าจำเป็นก็ต้องตั้งพักการเมืองขึ้นมา

เพราะฉะนั้นการจัดตั้งพรรคการเมืองของทหาร
กำลังดำเนินการเป็นอยู่ในขณะนี้จริง ครับอืม
จากข่าวและข้อมูลที่ผมได้รับนั้น
มีการเสนอชื่อนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ให้เป็นหัวหน้าพรรค
และนายสถิตนิ่มพงพันธ์ให้เป็นเลขาธิการพรรค
แม้ว่าท่านทั้งสองจะออกมาปฏิเสธในขณะนี้นะครับ ฮะ
และผมก็ไม่ได้ต่อต้านพักทหารนะครับ
ผมเป็นเพียงผู้แทนนอกสภา
เรือนของพี่น้องประชาชนครับ
ข้างรั้วมารวมกันผมก็ต้องเห่าเตือนเจ้าของบ้านนะครับ
ครับเอางี้ก่อนคุณวัชระเอาอย่างนี้ก่อน
คำว่าพักทหารในความหมายคุณวัชระเนี่ย อย่างของคุณไพบูลย์เนี่ยเขาประกาศตั้งขึ้นมา
แล้วเขาเชิญพลเอกประยุทธ์เป็นนายกนี่เขาชัดเจนนะ
แต่ว่าคำว่าพักทหารนี่มันจะหมายถึงสามัคคีธรรมในอดีตไหม
ทหารออกทุนออกเติงออกตังค์ให้แล้วให้ให้มีใครไปตั้งพักขึ้นมา
ความหมายคำว่าพักทหารนี้เอาเป็นว่าเขาสนับสนุนให้ทหารเป็นนายกต่อ
หรือทหารมาลงทุนเอง แบบไหน
ครับโดยมีบุคคลสำคัญในประเทศนี้แหละครับ
ให้คนนี้มาร่วมพัก อดีตผู้นำพลังงาน
ก็ยังถูกทาบทามให้ไปร่วมพรรคการเมืองพรรคนี้ครับ

บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ทางการเมืองเนี่ย

ทีนี้ถ้าจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
คนที่จะมาเป็นสมาชิกพัก

หรือเขาจะไปล้วงเอามาจากพักเดิมฮะ
อันนี้นี่ผมก็ไม่อาจไปทราบของเขาได้นะครับ

ตรงนี้นี่เป็นประโยชน์ตรงของ
พรรคของทหารที่กำลังจัดตั้งขึ้นเลยครับ อืม อืมคือคือถ้าสมมติแต่ก่อนเนี่ย มีกฎหมายคือ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองออกมาบังคับใช้แล้ว
และไม่ได้มีการรีเซ็ตพรรคการเมืองหรือสมาชิกพรรคการเมืองแต่ประการใด
แต่ ทำไมครับทำไม มีคนออกมาเคลื่อนไหว อืม
ให้ reset สมาชิกพรรคการเมือง reset พรรคการเมือง
แล้วมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติให้การขานรับรวม ถึงดรวิษณุเครืองาม ฮะ
ก็ออกมาย้ำแย้มว่าจะใช้มาตรา สี่สิบสี่ แก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ฮะ
ทั้ง ที่ยังไม่ได้บังคับใช้สักวันเลยนะครับ เอาอย่างนี้
อธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจหน่อยก็คือว่า ถ้าไม่รีเซ็ตสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ย
พักประชาธิปัตย์มีสมาชิกอยู่เท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้น
ของเพื่อไทยมีอยู่เท่าไหร่ก็อยู่เท่านั้น
ชาติไทยพัฒนามีอยู่เท่าไหร่เขาก็กอดของเขาไว้
แล้วคนตั้งพักใหม่ก็ไม่รู้จะไปหามาจากไหน
แต่ถ้ารีเซตพักการเมืองเนี่ยทุกอย่างเริ่มต้นใหม่
แต่กระสานสั้นเซ็นกันใหม่เรียกว่าใครจะตกปลาในอ่างกันยังไงนี่ได้หมดใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วบรรดาอดีตสสทุกท่านทุกพรรคนะครับ
ท่านก็ไม่ต้องไปยึดเวลาออกจากคณะกรรมการบริหารพัก
ไม่ต้องไปยื่นใบลาออกกับหัวหน้าพัก
คือทุกคนเป็นอิสระทันทีตามประกาศมาตรา สี่สิบสี่ ที่กำลัง จะประกาศเนี่ยครับ ห้าห้า ห้า
แล้วถึงเวลานั้นใครใครอยากจะไปอยู่พักไหน ที่ไหน ที่ไหนดีกว่าก็ไปที่นั่นว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ก็มีการเคาะกันเลยครับเคาะเคาะแล้วก็เรียกแล้วก็ช้อน ต้อน เข้า พรรคนั้นๆนะครับ อืม เออ ฮะ โอ้ แล้ว

อดีตเลขาธิการพักประชาธิปัตย์ซึ่ง
วันที่ยี่สิบสองนี้สนชเขาจะเชิญไปคุยนะครับ
ฉะนั้นแนวโน้มความเป็นไปได้เนี่ยมีสูงมาก
เพราะถ้าสนชไม่สนใจไม่เชิญไปคุยซะก็จบ
นี่เขาเชิญไปคุยแปลว่าเขาให้ราคาหรือว่าเขารู้กัน

ก็เขาพวกเดียวกันนะครับ
เป็นพวกเดียวกันประธานโทษนะผมต้อง
พูดอย่างนี้นะครับเพราะ ว่าเอาเป็นว่า อ่าอ่า
เป็นคอหอยกับลูกกระเดือกกับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างนี้แล้วกันครับ

ทีนี้ในฐานะสมาชิกพักประชาธิปัตย์
มีคิดว่ามีคนที่จะเดินออกไปอยู่พักใหม่ที่คุณ
ที่ที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเรียกว่าพรรคทหารหรืออะไรก็ตามแต่
กับพวกที่ยังเกาะแน่นอยู่กับประชาธิปัตย์
คุณวัชละเทียบสัดส่วนหน่อยสิไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่

ไป สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

คงจำนวนไม่มากครับ

อดีตสสพรรคส่วนใหญ่นะครับ
มากกว่าหนึ่งร้อยคนครับ
สนับสนุนท่านอาจารย์อภิษฎเวชชาชีวะ
และนายชวนหลีกภัยอยู่ในขณะนี้ครับ ครับ
เอาเป็นเอาเป็นสองก๊อกนะ
คือหนึ่งออกไปจากภักดิ์ประชาธิปัตย์
หรือยังอยู่พักประชาธิปัตย์อยู่
แต่สนับสนุนให้คนนอกเข้ามาเป็นนายก
โดยใช้ประชาธิปัตย์เป็นฐาน

ก็มันเหมือนเหมือนกันนะครับ

ฉะนั้นตอนตอนนี้สมาชิกพักประชาธิปัตย์เนี่ย

พักพวกคุณวัชระเพื่อนที่เป็นสอสอเนี่ย

คือเขาคุยกันอย่างนี้ครับว่า
พรรคต้องยึดในหลักการและอุดมการณ์ของพรรค
พรรคจะไม่สนับสนุนเผด็จการทุกรูปแบบ
แล้วพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนี้นะครับ
ก็ยังยืนยันว่าสนับสนุน
เป็นหัวหน้าพักนะครับ

ให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามกฎหมายของพรรคการเมือง
ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะครับ
และ เสนอชื่อได้ถึงสามชื่อครับ

ท่านหัวหน้าพิสิทธิเวชชาชีวะเป็นชื่อแรก
ท่านชวนหลีกภัยสมาชิกก็ต้องเสนอเป็นท่านที่สองอย่างแน่นอน
ส่วนท่านที่สามเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ
แต่ที่แน่เนี่ยคงไม่มีพลเอกคนใดคนหนึ่ง
เป็นชื่อที่พรรคประชาธิปัตย์เสนออย่างแน่นอนครับ ครับ
ปัญหาก็คือว่าประชาธิปัตย์ จะไปชวนเพื่อน
จะไปรวบรวมเสียงมาพอที่จะมีตัวเลขตั้งรัฐบาลได้ไหม

อันนี้อยู่ที่พี่น้องประชาชนครับ
เพราะว่าท่านหัวหน้าพักได้เตรียมนโยบายในการปฏิรูปประเทศไว้หลายด้าน
โดยเฉพาะในสิ่งที่รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ท่านไม่ทำ
เช่น การแยกอำนาจการสอบสวนให้เป็นอิสระจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อันนี้ก็เป็นนโยบายหนึ่งครับที่จะนำเสนอพี่น้องประชาชน
และผมคิดว่าถ้าพี่น้องประชาชนเลือกสอสอของพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาจำนวนมาก
กอบกับรวบรวมเสียงของพรรคการเมืองได้เป็นเสียงข้างมากในสภา
พรรคก็พร้อมจะเสนอชื่อท่านหัวหน้าพรรคท่านอาจารย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ครับ โอกาสที่คนในพรรคจะสนับสนุนให้คุณชวนกลับมา
แล้วก็ขอเก็บคุณอภิษฎไว้ก่อนอายุยังน้อยอยู่
ขอเก็บไว้สักพักหนึ่งก่อนสถานการณ์อย่างนี้เอาคุณชวนลงมาดีกว่าเนี่ย

ก็เป็นไปได้ครับมีการพูดคุยกันครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านชวนหลีกภัยท่านเป็นสุภาพบุรุษทางการเมืองครับ
ท่านยังยืนยันสนับสนุนท่านหัวหน้าพิสิทธิเวชชาชีวะ
ให้เป็นหัวหน้าพักและเป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งท่านหัวหน้าอภิษฎไม่สามารถเป็นได้
นั่นแหละครับถึงจะต้องหาทางออกอย่างอื่นครับ
หมายถึงว่าถ้าสมมุติเอาอย่างนี้สมมุติว่า
คุณอภิษฎประกาศว่าผมขอพักชั่วคราว
ไม่เป็นหัวหน้าพักแต่เสนอคุณชวนให้เป็นหัวหน้าพัก
เพื่อที่จะก้าวไปสู่นายกรัฐมนตรีอีกรอบนึง
อย่างนี้อย่างนี้โอกาสเป็นยังไง
ผมไม่อาจที่จะไปพูดแทนท่านอาจารย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้นะครับ

แต่ที่แน่ครับตามกฎหมายในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง
อยู่ที่การเสนอชื่อจากพรรคการเมืองนั้นๆ
ชื่อให้กับพี่น้องประชาชน
ในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งครับว่า
เราจะเสนอชื่อหนึ่งท่านอาจารย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ

ครับเอาละ คุยไปไกลย้อนกลับมาคำถามเดิม
วัชระเพชรทองยังยืนยันอยู่ว่าทหารตั้งพักแน่
ไปชวนคนนั้นคนนี้เขาก็ปฏิเสธแล้วคนที่ปฏิเสธเนี่ย
เขาก็ได้บอกกล่าวให้กับคนรอบข้างได้รับทราบ
เป็นข้อเท็จจริงทางการเมืองที่ไม่อาจปฏิเสธได้
ผมพูดความจริงทั้งในสภาและนอกสภาครับ ครับ
และพรรคทหารเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ซึ่งเราไม่ได้ต่อต้านนะครับ
เรายินดีต้อนรับนะครับ
และอยากให้ท่านเนี่ย ใช้วิถีทางของระบบประชาธิปไตยมาต่อสู้กัน
ครับเอาเป็นว่าการข่าวของคุณวัชระเนี่ย ที่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของประชาธิปไตยเลยครับ
สรุปว่าคนที่เดินเกม ตั้งพักการเมืองไว้รองรับทหารเนี่ย

ก็ คุณสุภาพก็เข้าใจดีอยู่แล้วครับ
เอาล่ะเอาล่ะขอบคุณนะคุณวัชระครับ
อย่างสุภาพที่สุดในรายการของคุณสุภาพครับ ครับครับขอบ
เขายืนยันนะ นั่นน่ะสิเต็มปากเต็มคำเลยนะ
ว่าพรรคทหารมีแน่แต่ว่าคุณสมคิดอาจจะปฏิเสธ
คุณสถิตอาจจะไม่ใช่หรือปฏิเสธไว้ก่อนมาเป็นทีหลัง
หรือจะหาคนใหม่แต่ที่แน่คือตัวเดินเกมที่จะตั้งพักทหาร

แต่ทิ้งท้ายเหมือนเหมือนอยากจะพูดอะไรมากกว่านี้ แต่ว่าว่ามันพูดไม่ได้นะ จะมีภาคต่อไหมคะคุณสุภาพจะมีการแบบนั่งคุยกันต่อไหมคะ ต้องรอต้องรอดูติด อาจจะมีคุยต่อ
ตามเพราะว่าคือช่วงนี้มันหนาหูมาก
สำหรับข่าวนี้ก็ต้องรอดูกระแสกันต่อไปด้วยนะคะว่า
จะเป็นอะไรอย่างไรจริงหลายคนเชื่อเหมือนกัน

ประเด็นนี้ด้วย นี่แหละที่เขาเรียกกันว่ามันคือเกมการเมืองนะติดตาม